คุณผู้ชมคะวันนี้มีเหตุการณ์คนร้ายบุกเดี่ยวนะคะใช้ปืนจี้ชิงเงินธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสองที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
แต่ว่าคนร้ายหนีไม่รอดนะคะถูกตำรวจจับกุมได้คนร้ายบอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่าจะนำเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอลค่ะ
ตำรวจภูธรศรีราชารับแจ้งเหตุคนร้ายใช้ปืนบุกเข้าไปจี้เงินภายในธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสองบริเวณถนนศรีราชาหนองยายบู่หมู่แปดตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
จึงได้มีการประสานตำรวจในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุมาช่วยกันปิดล้อมนะคะ เนื่องจากคนร้ายยังอยู่ในธนาคาร
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าประตูก็วิ่งขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็เปิดหน้าต่างกระโดดวิ่งไปตามหลังคาตึกแล้วก็ไปลงที่บ้านประชาชน
หลังจากนั้นใช้ปืนจี้นายพานุวัฒน์บัวงามเอากุญแจรถยนต์แล้วก็ขับรถหลบหนีไป
นายสมไทยจันเพ็งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยธนาคารกรุงเทพบอกว่าคนร้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกระจายกำลังปิดล้อมนะคะ
ก่อนพบคนร้ายซึ่งเปลี่ยนรถ
ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดชลบุรี

พร้อมเงินสดของกลาง เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เบื้องต้นก็ทราบชื่อคนร้ายแล้วนะคะ
คือนายนิพนธ์เสือโพธิอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งนายนิพนธ์ก็สารภาพว่าทำไป
เพราะอยากจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอลค่ะ

ประกอบคำรับสารภาพต่อไป